ชายคนนึงเนี่ยเข้าไปกรีดยาง
ทีนี้ปรากฏว่ามีคนร้ายมาโบกรอ
แล้วเอาอาวุธปืนยิงแสกหน้าเลย
แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยนะเคยมีเพื่อนสามคนเขาพยายามฆ่า
ไม่รู้ว่านี่จะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้
ซึ่งตำรวจสพเชียงกลมที่จังหวัดเลยได้รับแจ้ง
ว่ามีคนโดนยิงเสียชีวิตอยู่กลางสวนยางพาราเลย
ที่บ้านห้วยลาดแก่งปลาปกที่ตำบลชมเจริญอำเภอปากชมจังหวัดเลย
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเจอสภาพนี้เลยคุณผู้ชม
เนี่ยศพของนายธนงศักดิ์วินากรอายุ ยี่สิบแปด ปีโดนยิงแสกหน้าค่ะ
หนึ่งนัดแล้วก็เสียชีวิตในสภาพที่นอนหงายใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นเนี่ยนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยไม่พบปลอกกระสุนไม่มีร่องรอยการต่อสู้
ก็คิดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ตำรวจก็ต้องส่งศพของคนตายคือนายธนงศักดิ์ไปผ่าชนะสูตร
แล้วก็ส่งสายสืบออกไปตามหาตัวคนก่อเหตุด้วย
ทีนี้ตำรวจบอกว่านายธนงศักดิ์เนี่ยคงจะขับรถกระบะมา
มากรีดยางที่สวนยางพาราตรงนี้
แล้วมาเจอคนร้ายโบกให้หยุดรถ
อาจจะคุยอาจจะเคลียร์ปัญหาบางอย่างกัน
แล้วหลังจากนั้นคนร้ายก็เอาอาวุธปืนเนี่ย
เจาะยิงแสกหน้านายธนงศักดิ์
คมกระสุนเจาะหน้าผากนัดหนึ่ง
นายธนงศักดิ์นี่ล้มซุดลงกับพื้น
แล้วหลังจากนั้นคนร้ายก็หนีไปนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็บอกว่ายังไม่แน่ใจว่าคนร้ายเนี่ย

หรือว่าขับรถสะกดรอยตามตัวนายธนงศักดิ์มา
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยตำรวจจะต้องมีการขยายผลค่ะ
ถามข้อมูลจากญาติจากพยานที่อยู่ใกล้
ที่ได้ยินเสียงปืนเพื่อหาเบาะแสของคนร้ายต่อนะคะ
ทีนี้จากการสืบสวนเบื้องต้น

นายธนงศักดิ์ผู้ตายคนนี้เนี่ยนะเขาเคยมีประวัติ
เกี่ยวกับเรื่องของการพนันที่ภูเก็ต
ก็โดนจับมาแล้วสองรอบอะค่ะแต่ว่าเรื่องมันก็นานแล้ว
ตัวนายธนงศักดิ์เนี่ยจะไปไปมา
ระหว่างที่ภาคใต้กับที่จังหวัดเลยที่บ้านนี้แหละ
แล้วช่วงหลังมายึดอาชีพกรีดยาง
ก็มาอยู่ที่เลยได้สักครึ่งปีแล้ว

ทีนี้ตำรวจก็จะต้องมีการเร่งขยายผลนะ
แต่ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่
ไปสอบถามพยานที่อยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
ถามเขาว่าวันนั้นเนี่ยได้ยินอะไรบ้าง
ซึ่งตัวพยานเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
ช่วงประมาณสักสี่ทุ่มของวันที่สิบแปดกันยาเนี่ย
กรีดยางอยู่แล้วได้ยินเสียงปืนปั้ง
หลังจากนั้นห่างไปสักนาทีนึง
มีเสียงปืนอีกนัดหนึ่งปั้งขึ้นมา
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงเอาเดี๋ยวฟังค่ะ

พอดีผมไปกรีดยางครับแล้วก็ได้ยินเสียงปืน ดังสองนัดแล้วก็ ช่วงวันสี่ทุ่มผมกลับมาแล้วผมก็กรีดยางเสร็จประมาณสี่ทุ่มเกือบสี่ทุ่มครึ่งแล้วก็กลับบ้าน มาตอนเช้าก็ได้ยินข่าวว่าเขายิงกัน
ตาย ตรงข้างสวนผม ตอนนั้นเราเห็นเหตุการณ์อะไรไหมหรือได้ยินเสียงปืนอะไรไหม ไม่ได้ยินไม่ไม่ได้ไม่เห็นครับเหตุการณ์แต่ได้ยินแต่เสียงปืนผมก็เข้าใจว่าเขาไปยิงกอกยิงกบยิงหนู

นี่แหละคุณผู้ชมคนที่เขาอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ

แล้วรถของนายธนงศักดิ์จอดเปิดไฟอยู่ตรงนั้น
มารู้ตอนเช้าว่านายธนงศักดิ์โดนยิงตายแล้วนะคะ
แม่ของนายธนงศักดิ์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าลูกนะเคยไปอยู่ที่ภูเก็ตจริงแล้วลูกน่ะมีภรรยาภรรยาของ
ลูกก็ขายลอตเตอรี่ช่วงที่อยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยลูกไปเสพยาจนมีอาการหลอนอันนี้แม่บอกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยลูกก็กลับมามาที่เลยได้สักประมาณหกเดือน
ลูกเคยเล่าให้แม่ฟังนะว่ามีเพื่อนชาวลาวสองคน
แล้วก็มีเพื่อนในหมู่บ้านอีกหนึ่งคนพยายามตามมาฆ่าลูกอันนี้เป็นข้อมูลที่แม่ได้รับรู้จากลูกนะคะ

อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดฟังแม่หน่อยค่ะ แล้วเขาบอกไหมบอกแม่ไหมว่าใครจะมายิงเขา
เนี่ยค่ะศพของลูกชายเนี่ยนะคะ
แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะนำร่างไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลเลย

รับศพนำกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
แล้วบ้านก็เตรียมความพร้อมจัดงานศพของลูกแล้วนะคะ
คดีนี้ตำรวจก็ต้องคลี่คลายให้ได้นะฮะ
เพราะว่ามันเกี่ยวยงอาจจะเรื่องของหนึ่งยาเสพติด
หรือว่าก่อนหน้านั้นที่ผู้ตายเองนะฮะเข้าสวนยาง
แล้วไปพบเจอกับขโมยที่มากรีดน้ำยาง
แล้วเขาก็ตะโกนด่าไปรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ผ่านไปสักสองวัน
ปรากฏว่าเขาถูกยิงแสกหัว
เนี่ยนะฮะ ใช่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร
หลังจากนี้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตามสืบต่อนะคะ